ชาวปากเกร็ดนนทบุรีที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสองเมื่อวานนี้สักสี่ ทุ่ม ค่ะ
ใครจะหลับจะนอนนะน่าจะไม่ได้นอนกันล่ะ

คุณผู้ชมถ้าใครอยู่บนอาคาร

ดูแล้วก็ เออใครจะนอนลงอะ ใครจะนอนลง ปั้งปั้งอยู่แบบเนี้ย

ต้องวิ่งหนีตายกันเลยคุณผู้ชม เพราะว่าคนที่ ค่ะ
ก่อเหตุเขามีทั้งไม้ทั้งมีดทั้งปืนเลยครับ เมื่อวานนี้ครับสักสี่ทุ่มเนี่ย แล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุน
ระจายเกลื่อนพื้นหกปลอกมีมีดยาวมีขวดเหล้าด้วยนี่น่าจะเป็นตัวจุดชนวนหรือเปล่าขวดเหล้าในแตกกระจาย
ไปเจอในหนึ่งเชิดสูงเนินอายุห้าสิบปีเป็นคนเจ็บครับ
ถูกปืนยิงเข้าชายโครงขวาแล้วก็ข้อศอกซ้ายสองนัด
ขาซ้ายเนี่ยโดนขวดเหล้าบาดเป็นแผลเลย
ใกล้กันยังมีคนเจ็บอีกสองคนคือนายศักดนรงอายุสามสิบสองปี
โดนฟันเข้าหน้าอกหัวเข่าขวาแล้วก็หลังมือซ้าย
อีกคนคือวิศนุอายุสามสิบสามปี
โดนมีดฟันเข้าชายโครงขวาหนึ่งแผลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
หนึ่งในคนเจ็บอย่างในศักดิ์นรงค์เนี่ยคุณผู้ชม
ในศักดรงค์เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ลูกสาวผมชื่อน้องน้ำน้องน้ำอายุสิบสามปี
เดินผ่านกลุ่มคนเมาที่มายืนปัสสาวะตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วจู่ไอ้กลุ่มคนที่มาปัสสาวะแล้วเมาด้วยเนี่ยนะ
มากระโดดแบบแห่ แห่ใส่น้องเขาอะ ใส่น้อง น้ำมาให้ตกใจ เล่น อ่า อ่า เออ ค่ะ
แต่ตอนแห่ลูกก็ตกใจ มือถือก็ตกไปด้วย
ตกพื้นแตกเลยพังเสียหายเลย
ในศักดิ์นรงค์ซึ่งเป็นพ่อของน้องน้ำเนี่ยนะ
ก็เลยพาพวกเข้ามาเคลียร์กับกลุ่มคนเมา
แต่มาโดนกลุ่มคนเมาเอามีดมาฟันแล้วก็เอาปืนยิง

เบื้องต้นตำรวจตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และจะไปตรวจสอบพยานหลักฐานจากคลิปวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ไว้
เพื่อหาตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป

นี่จะขนาดนี้อุกอาจขนาดนี้
แล้วมีคลิปขนาดนี้ต้องจับได้ต้องโชว์นะตำรวจนะ
ครับ ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ นะครับครับ